นายสันติปวายอธิบดีกรมภาระศึกษา
แถลงความพร้อมจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนคนพิการแห่งชาติ
ครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือว่าบัวแดงเกม
ระหว่างวันที่สี่ถึงเก้ามีนาคมที่จังหวัดอุดรธานี
ถือเป็นการเปิดโอกาสให้นักกีฬาคนพิการ
จาก เก้าสิบเจ็ด สถานศึกษาทั่วประเทศ
เข้าร่วมเพิ่มสมรรถภาพด้านกีฬา
เพื่อต่อยอดสู่ระดับนานาชาติ
โดยแข่งขันทั้งหมด สิบเอ็ด ชนิดกีฬาคือ
กรีธาโกบอลเซปาตะก้อเทเบิลเทนนิสบ็อกเซีย
เปตองแบตมินตันฟุตซอลยูโด
วอเล็กบอลชายหาดแล้วก็ว่ายน้ำนะครับ
ปิดท้ายนะครับเรื่องของสมาคมนิสิตเก่า
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ครับจุฬาลงกรมหาวิทยาลัย

เกาะหิ่งห้อยนะครับซึ่งก็เขาบอกว่าตอนนี้นะครับ
วัตถุประสงค์เนี่ยคือเพื่อส่งเสริมการสร้างเมืองนะครับ
ที่น่าอยู่ด้วยการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนเมือง
เพื่อสร้างจิตสำนึกการอยู่ร่วมกันรวมทั้งการอนุรักษ์ธรรมชาติ
ก็มีศิลปินดาราไปร่วมงานกันมากมายเหมือนกันนะครับ
โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมวิ่งครั้งนี้เป็นจำนวนมาก
ตามเส้นทางภายในจุฬาลงกรมหาวิทยาลัยแล้วก็อุโมงสามย่านมิตรทาวน์
ที่จำลองมาจากบ้านหิ่งห้อยแห่งคุ้งบางกระเจ้านะครับ